หลังจากที่ซอกแทรกหน้าเตาสำรวจวัตถุดิบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้น้ำซุปต้มยำของเจ๊หมวยก็พร้อมแล้ว
เครื่องเคราที่ขนกันมามากกว่า ยี่สิบ อย่างก็พร้อมแล้ว
เมื่อทุกอย่างพร้อมก็อย่ารอช้า
เตาเปิดไฟแล้วหยิบตะเกียบขึ้นมารัวเร็วเลยค่ะ
โอ้โหนี่เมนูของทางร้านเหรอครับเนี่ย
อันนี้ชื่อเมนูอะไรครับ เซตใหญ่เซตใหญ่นี่มีอะไรบ้างเนี่ย เซตใหญ่ค่ะ ก็มีเครื่องยี่สิบกว่าอย่างค่ะมีน้ำซุป
ยำ ใช่ น้ำซุปต้มยำหนึ่งหม้อใหญ่ใหญ่เลย อย่างในนี้นี่มีบะหมี่ทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ย

แล้วถ้าเกิดว่ากินเครื่องหมดแล้วอยากได้เครื่องเพิ่ม

ใครเป็นคนคิดเป็นการเอารวมทุกอย่างมายิ่งใหญ่ขนาดนี้

แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ สั่งเยอะมาก กี่บาทเนี่ยชุดเนี้ย ไม่แพงเลยนะ วิธีการทานล่ะครับทานยังไงดี ก็โอเคค่ะ สั่งเยอะค่ะ สองร้อยห้าเก้า ค่ะ
ก็คีบเส้นมาใส่ใส่ชาม คีบเส้นปั๊บ
ใส่จานแล้วไง น้ำต้มยำนี่ต้อง ตักน้ำใส่

ต้มยำนี่จี๊ดจัดมากรสชาติแบบถึงเครื่องต้มยำจริงจริงนะครับมีกลิ่นหอมของมันกุ้งด้วยเนอะ
ค่ะตัวนี้นะครับมันก็มีกลิ่นหอมมันกุ้งแล้วก็เส้นนี่เหนียวนุ่มดี
เหนียวนุ่มค่ะเหนียวนุ่มเลยอะถือว่าโอเคเลยอะ
เส้นที่ทำเองแบบนี้นะครับผมมาคนเดียวกินเล็กเล็กได้ไหม
ได้ค่ะก็เป็นถ้วย ค่ะ เป็นถ้วยก็มีขาย
คนเดียวก็ทานได้ แต่ว่าแนะนำให้มากันหลายหลายคนดีกว่า ได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ เวลาทานจะได้สนุกสนานด้วย
ครับผมเอาล่ะผมว่าเห็นแบบนี้แล้ว
คุณผู้ชมหลายท่านคงอยากจะมาลองทานแล้ว

โชคชัยสี่ซอยสามสิบเก้านะครับผม

บอกว่าวันนี้แฟนแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องเนี่ย
จะได้ของสมนาคุณจากทางร้านด้วยใช่ไหม

เพียงแค่คุณสั่งเมนูนี้เลย

คุณจะได้รับเกี้ยวทอดไปฟรีเลยหนึ่งจานนะครับ
เพียงแค่บอกว่ามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ

เราจะไปกันต่อที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟค่ะ

มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อในบริเวณท่าน้ำสาธุประดิษฐ์
จุดเด่นของเขาก็อยู่ที่เนื้อนุ่ม
น้ำซุปสมุนไพรกลิ่นหอมหอม

ต้องส่งเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นด่วนๆจ้า
ช่วงนี้นะครับหันมาเอาใจคนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟกันบ้างดีกว่านะ

ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังย่านสาธุประดิษฐ์ครับ

คุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่หน่องครับ นี่นะครับเขาบอกว่าถ้ามาแถวสาธุประดิษฐ์เนี่ยสวัสดีครับ

ก็ขายอยู่ตรงแถวท่าน้ำสาธุนี่แหละครับ

หลังจากนั้นก็ย้ายเข้าตึก อยู่ตึกได้กี่ปีแล้วใช่ครับ
ตรงนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ ปี
ตั้งแต่จำความได้ครับก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วฮะ

หกขวบคุณช่วยพ่อขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวสมัยนั้นได้ชามเท่าไหร่อะ ครับ

โดยเฉพาะคนข้ามเรือ ข้ามเรือก็ไปมาก็แวะทาน

จะแวะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ท่าน้ำสาธุประดิษฐ์นี่ตลอดเลย

ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวในของเรามันอยู่ที่ไหน?

เห็นบอกว่ามีวิธีการตั้งชื่อแปลกด้วย

ปฐมมัธยมมหาลัย

มีไซส์เดียวครับปริญญานี่เป็นชุดหม้อไฟ

เดี๋ยวนะหม้อไฟกับหม้อไฟฟ้ามันต่างยังไง

ตอนนี้อยากรู้แล้วว่าสูตรน้ำซุปที่ว่าเด็ดเนี่ย

ถ้าใครคิดว่าชื่อเมนูก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้

เพราะถ้าใครมาร้านนี้ครั้งแรกบอกเลยว่ามึนตึบ
หน่องลูกชายเจ้าของร้านรุ่นสองนั่นเอง
แต่ช่วงนี้รู้จักชื่อเมนูพอหอมปากหอมคอก่อนนะคะ
ช่วงหน้ามาล้วงลึกถึงความพิเศษของร้านเนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุประดิษฐ์กันต่อ
รับรองว่าสาวก beef lover มือไม้สั่นรัวแน่นอน